ดูที่เรื่องนี้กันหน่อยอย่างที่เราย้ำกันเป็นประจำ
ใครจะขับรถต้องตรวจเช็คเรื่องของสุขภาพให้ดี
เราต้องพร้อมก่อนคนก็พร้อมรถก็พร้อม
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสามขับรถกระบะกลับบ้าน
แต่เขามีอาการน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็วูบ
เสียหลักพุ่งไปชนเขาเรียกว่าเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย
บาดเจ็บติดค้าอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ
นี่คือสภาพกระบะพังเสียหาย
พุ่งไปชนติดอยู่กับกำแพงของคลินิกแพทย์แผนไทยนะ
อยู่ที่บนถนนราเมฆครับในตัวเมืองพัทธลุง
หลังจากที่พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปที่ฝั่งตรงข้าม
คนขับคือนายสุชาติสุวรรณโชธอายุห้าสิบสามปี
เขาบอกว่าวูบแล้วก็หมดสติไปเลยครับ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวออกมาจากรถปฐมพยาบาล

ไปตรวจพบระดับน้ำตาลในเลือดสูงมาก

แล้วก็หมดสติไประหว่างขับรถนะครับ
ญาติของนายสุชาติที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยบอกว่า
กำลังจะขับรถกลับจากการทำธุระที่จังหวัดตรัง

สุชาติเกิดอาการวูบแล้วก็หักพวงมาลัย

แล้วก็ไปชนกระบะอีกคันหนึ่งที่แล่นสวนมา
แล้วก็ไปพุ่งชนกำแพงของคลินิกจนเสียหาย
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
รถกระบาดเสียหลักพุ่งชนบ้านเลขที่สิบสามครับแล้วก็สิบสามทับหนึ่ง
ริมถนนสายท่าข้ามทุ่งหวังพังเสียหายไปนะฮะ

นางสาวอรวรรณแก้วชูเชิดบอกว่า
เมื่อเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อวาน
ขณะที่นายวินแก้วชูเชิดเป็นปู่นะฮะ
อายุแปดสิบเอ็ดปีกำลังนั่งสูบลมรถจักรยานอยู่
ส่วนนางสาววิทยาแก้วชูเชิดเป็นคุณป้านั่งอยู่ที่บ้านคุยกันกับเธออยู่
จู่มีกระบาดจากไหนก็ไม่ทราบ
พุ่งไปชนคุณปู่ที่นั่งสูบลมอยู่เนี่ย
ขาขวาหักป้าเองก็บาดเจ็บที่ขา
ส่วนเธอนะฮะได้สติกระโดดหนีได้ทันก็รอดไป
โดยกู้ภัยกู้ชีพก็ต้องนำคุณปู่และคุณป้าส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีรถจักรยานยนต์เสียหายสองคัน
รถจักรยานยนต์หนึ่งคันแล้วก็คนเจ็บสองคน
ขณะที่ทางด้านของนายอัธนพงศ์ ศรีกระจ่าง
ซึ่งเป็นคนขับกระบะก็ไม่ได้บาดเจ็บนะฮะ
แต่ว่าหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุนะฮะ
เพราะว่าเป็นคนที่พักอยู่วัดเดียวกัน
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ